เอาล่ะจากเรื่องของวัวมากันที่เรื่องของ
เดี๋ยวก่อนอะไรมองผมมองหัวผมทำไม
มันมีอะไรอยู่บนนั้นเรื่อง ของงูอ๋อเหรอ
เออที่ไม่เห็นเพราะอะไรคือตัดไปแล้ว
ไม่เห็นเห็นลางอยู่ ไปกันดูไปกันดู
ไปดูที่เรื่องของงูกันก่อนคุณผู้ชมค่ะ
งูเนี่ยไม่มีใครอยากเจอหรอกดิฉันบอกเลย
เดี๋ยวไปดูเจ้าหน้าที่กู้ภัยในจังหวัดฉะเชิงเซา
เขาไปช่วยงูที่เลื้อยขึ้นไปชมวิว
บนเสาไฟฟ้า ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปชมวิวจริงหรือเปล่านะคะ
แล้วเดี๋ยวไปดูเคล็ดลับว่าพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัย
เขาใช้อะไรในการจับงูเหลือมลงมาจากเสาไฟฟ้าค่ะ ครับ
ไปดูภาพกันก่อน เห็นไหมคะสังเกตดูดี
งูเหลือมตัวนี้ยาวเกือบสามเมตรเลยนะ

จะออกไปแตะขอบฟ้า
แต่เหมือนโชคชะตาไม่เข้าใจประมาณนี้ป่ะ
ดิฉันว่าก่อนจะแตะขอบฟ้าเนี่ยอาจจะเจอไฟฟ้าช็อตหรือเปล่า
แต่มันมีความพยายาม แบบนี้ก็ได้
ไม่ใช่งูนะคุณชนะแบบนี้ก็ได้
ก็คิดว่ามันน่าจะต้องมีแบบแรงบันดาลใจอะไรสักอย่าง

คนรวมถึงงูเหลือมตัวนี้ด้วย
แค่เลื้อยอยู่ข้างล่างก็ขนลุกแล้วอะ

โอ้ยตายแล้วงูเหลือมเจ้ากรรมเลื้อยไปชมวิวอยู่บนยอดเสาไฟฟ้า
ความสูงเกือบสามเมตรนะคะภายในซอยปลายคลองหมู่เก้าตำบลบางวัว
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
แต่ไม่มีอะไรยากเกินกว่าความสามารถของสุดยอดเจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเซาแน่นอน
เขาร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบางวัวคณรักษ์
พยายามช่วยกันจับงูเจ้าตัวนี้ลงมา
ปีนทั้งบันไดก็แล้วปีนทั้งรถดับเพลิงก็แล้ว
ใช้บ่วงคล้องคอก็แล้วเอาไม้แห่ก็แล้ว
ก็ทำอะไรเจ้างูเหลือมตัวนี้ไม่ได้เลยเอาลงมาไม่ได้สักทีเนี่ย
แห่แล้วดึงแล้วปีนหาแล้ว

เจ้างูก็ยังชูคอชมวิวอย่างสนุกสนานต่อไป
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็นึกถึงคำโบราณเขาบอกว่า
งูเหลือมแพ้เชือกกล้วย
เดี๋ยวไปดูกันว่าผลลัพธ์เป็นยังไง
เชื่อกล้วยแล้วอยู่หมดแรงเชื่อดิมา
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคำโบราณใช้ได้จริงนะคะ
งูเหลือมแพ้เชือกกล้วยจริง

นี่แหละค่ะเชือกกล้วยเนี่ยจัดการเจ้างูเหลือมได้อยู่หมัดเลยนะคะ
แต่ว่าต้องบอกว่ากว่าภารกิจนำเจ้างูเหลือมความยาวเกือบสามเมตรลงมาจากยอดเสาไฟฟ้าได้
ใช้เวลาไปเกือบหนึ่งชั่วโมงเต็ม
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พยายามทำด้วยความระมัดระวังค่ะ
เพราะว่าเกรงว่าเจ้างูเหลือมจะเลื้อยไปรัดสายไฟฟ้า

ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายกับเจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยจับอีกด้วย
นั้นก็น่าห่วงแต่อีกอย่างที่น่าห่วงคือมันจะฉกเอาอะสิ
มันฉกมันกัดนะเจ้างูเหลือมเนี่ยเหรอ
ถึงมันไม่มีพิษแต่มันก็กัดได้นะครับ
โอ้ตัวใหญ่มากได้แล้วเย่
คุณพี่คือผู้พิทักษ์งูเหลือม
มัดแขนซะแน่นเลย ค่ะ
ปรบมือให้คุณพี่กู้ภัยค่ะ

นี่เห็นไหมภูมิปัญญาชาวโบราณใช้ได้จริง
แต่เมื่อกี้เห็นเลยนะว่างูเหลือมนี่ตัวอ่อน

แต่คุณชนะเนี่ยงูเหลือมอิ่มหมาด้วย

คือช่วงนี้ผมทานอะไรก็อร่อยไปหมด